คุณผู้ชมคะเรามีคลิปให้ดูสามคลิปช่วยกันดูหน่อย
เพราะว่าเป็นลักษณะของวัยรุ่นไปรุมทำร้ายร่างกายวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่ง
หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่แถวแถวรัชดาพิเศษซอยสี่

ก็เคยผ่านนะเคยผ่านเพื่อนเล่าให้ฟังบ้าง

คือวัยรุ่นกลุ่มนี้ค่ะเขาเป็นกลุ่มที่ถูกทำร้ายนะ
เขาก็มาร้องเรียนผ่านไทยรัฐทีวี
เขาบอกว่ากลุ่มที่ไปทำร้ายเขาเนี่ยถ่ายคลิปแล้วก็เอาไปโพสต์ในโลกโซเชียล
ลักษณะเหมือนภูมิใจอะภูมิใจสะใจได้ไปตบเขาได้ไปทำร้ายเขาอะไรแบบนี้
เดี๋ยวไล่เรียงดูทีละคลิปเลยนะคะไปดูคลิปแรกก่อน
เนี่ยผู้หญิงชุดสีดำอะค่ะ ทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่ใส่เสื้อสีชมพูอะค่ะ
ไม่ต้องอธิบายเลยตามภาพทั้งจิกหัวทั้งขึ้นคล่อมตบ

นี่ก็มีกองชงกองเชียร์แบบทั้งผู้ชายผู้หญิงเต็มไปหมดเลยนะ
ใช่กองเชียร์ของฝ่ายผู้หญิงชุดดำไม่มีใครห้ามเชียร์แล้วก็ถ่ายคลิป
คนที่ถูกทำร้ายนี่คือเขาร้องเรียนมาอย่างเราใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาส่งคลิปมาให้เราแล้วก็ร้องเรียนมาด้วยนะคะ
แล้วก็คลิปนี้ถูกโพสต์ด้วยฝ่ายที่ไปทำร้ายเขาอะโพสต์
โพสต์เหมือนสะใจอะแล้วคนก็ไปแสดงความคิดเห็นด้วยนะเหมือนแบบโอ้เก่งจังชื่นชม
เพราะว่ามุมนี้เนี่ยแสดงว่าไอ้คนถ่ายนี่คือมันคือตั้งใจเลยอะใช่ไงตามทุกแง่ทุกมุมทุกช็อตเลย
ถ่ายแบบโอ้โหเนี่ยครับเนี่ยแล้วคนก็ไปแสดงความคิดเห็นแบบ
เหมือนเหมือนแบบคนที่ไปทำร้ายเขาคือเท่อะไรอย่างนี้
อันนี้คือโพสต์ของคนที่ทำร้ายแล้วเอาไปโพสต์ใช่ไหม ใช่ อันนี้คลิปแรกนะคะเดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่ง
คลิปเนี้ยคาดว่าเป็นบริเวณที่ไม่ห่างกันมากนะคะ กลุ่มวัยรุ่นเพื่อนของผู้หญิงชุดดำเมื่อกี้ค่ะ
เป็นสิบคนเลยนะคะรุมทำร้ายผู้ชายเสื้อขาวที่เขาก็ลงไปนอนกองกับพื้นแล้วอะค่ะ
ทั้งถีบทั้งเตะทั้งต่อยเนี่ยเนี่ย
นี่ไงอันนี้เป็นผู้ชายกับผู้ชายแล้วใช่ค่ะ
เมื่อกี้ผู้หญิงกับผู้หญิง อ่า ใช่ค่ะ

ค่ะ มีกลุ่มแท็กซี่กับชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์มาห้ามปรามเอาไว้นะคะ
ทั้งหมดก็แยกย้ายกันกลับนี่มีสามคลิปนะคะ
นี่มีคนเดินถ่ายอยู่คนหนึ่ง ใช่ไงถ่ายเป็นจริงเป็นจังแบบเหมือนเป็นเรื่องดีที่จะถ่ายแล้วเอาไปโพสต์อย่างเงี้ยเนี่ย

เสาร์ที่สองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะ
หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในซอยรัชดาพิเศษสี่
หลังจากเกิดเหตุกลุ่มของสาวชุดดำอะนะ
เอาคลิปนี้ไปโพสต์อย่างที่บอกนะคะ
แล้วก็มีข้อความในลักษณะที่ว่าตัวเองเป็นเจ้าถิ่น

ก็มาชื่นชมยกย่องในการกระทำแบบนี้

คุณผู้ชมที่สอนอห้วยขวาง
เพราะเขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้จักเลย

เจ้าถงเจ้าถิ่นอะไรอะ เนี่ยที่

คงไปเที่ยวบ่อยอะไรแบบนี้
นักข่าวของเราก็เลยคุยกับผู้หญิงเสื้อสีชมพู

เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยเวลาประมาณตีสองของวันเสาร์

แต่ประตูทางออกของร้านมันแคบอะค่ะ

เบียดกับกลุ่มคนที่มาทำร้าย

มาโอ้โหกลุ่มนี้มายืนรออยู่หน้าร้านอะตัวเองก็ไม่
ทันระวังตัวก็เลยถูกรุมทำร้ายตามที่เห็นในคลิปภาพ
นี้เลย เธอยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนไม่เคยรู้จัก
กันมาก่อนแล้วที่เธอแบบติดใจมากเลยนะกลุ่มที่
ไปทำร้ายเธอโพสต์คลิปโพสต์ข้อความเหมือนแบบสะใจ
ไม่กลัวกฎหมายเลยเธอก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรมอะค่ะว่า
เหตุการณ์แบบนี้มันไม่ควรเกิดขึ้นในสังคมอยากจะให้
คนทำรู้ว่าสิ่งแบบนี้มันไม่ถูกมันควรจะต้องได้รับโทษ
ตามกฎหมายค่ะ เราไม่มี เฟซบุ๊ก หรืออะไรกับของเขาอยู่แล้วแต่ว่าคือจะมีเพื่อนเราเนี่ยคือคือดูอะไปเกือบ ห้าพัน กว่าคนเนาะแล้วก็มีการแชร์ก็ต้องมีเพื่อนเราสักคนแหละเห็น
หรือเปล่าเราก็เลยแบบ ใช่คือเจ็บทั้งตัวแล้วคือทั้งใจคือทางใจเราก็คือแบบเหมือน คือไม่มีใครหรอกอยากจะเห็นตัวเองอะอยู่ในนั้นซึ่งไม่เคยเราอย่างน้อยถ้าสมมุติเราผิดแล้วเราอะทำเขาก่อนจิกตาใส่กันหรืออย่างเงี้ยอะโอเคเรายอมรับ
แต่นี่คือเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อนและ
แต่มาโดนอย่างนี้คือมันไม่โอเค

เชียร์คนที่ตีเลยซะส่วนใหญ่
คือหาน้อยมากที่เป็นคอมเมนต์ที่เตือนคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนมันเป็นเหมือนหมูเหมือนหมาอย่างเงี้ย
คือนี้เราเป็นมนุษย์เหมือนกันเนอะ
คือผู้หญิงชุดดำที่ให้เพื่อนถ่ายคลิปตอนทำร้ายน้องที่เล่าให้คุณพลอยสจีฟังเนี่ย
ไปโพสต์ก่อนเนี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็น เมื่อเวลาเขาไปกินเหล้า
แล้วก็มีแบบตอนไปก็แบบใส่ชุดสวย อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นภาพตอนที่ไปตีเขาแล้วก็บอกว่าอันนี้ตอนกลับ ตอนกลับเละ
แล้วเพื่อนก็แชร์ต่ออีกนะเพื่อนก็บอกว่า เพื่อนร่วมผับล้มค่ะเลยไปช่วย
คือเพื่อนเพื่อนในเฟซบุ๊กก็คงเป็นแก๊งเพื่อนเดียวกันไง ก็เลยไปแสดงความคิดเห็นแบบเชียร์เพื่อนที่ไปตบคนอื่นอะไรแบบเนี้ย ใช่
บอกว่าเพื่อนร่วมผับล้มค่ะเลยเข้าไปช่วยโอ้โหนี่มันไปตบไปตีเขาเห็นเห็นอะ
ส่วนอีกคลิปหนึ่งที่บอกว่าผู้ชายเสื้อสีขาวถูกทำร้ายอะนะคะ นักข่าวของเราก็ไปคุยด้วยเหมือนกันนะคะ ครับ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเป็นลักษณะเดียวกันเลยไปเดินชนกับอีกกลุ่มนึงแค่เดินชนกันนิดเดียว
แล้วก็เขาบอกว่าเขาขอโทษแล้วด้วยแล้วก็ไม่ได้ทำหน้าทำตาหาเรื่องอะไรนะ
ชนกันโดยบังเอิญแบบก็ที่เที่ยวกลางคืนอะเนาะมันอาจจะเบียดเสียดเขาบอกเขาไปชนแค่นั้นเองขอโทษแล้วด้วย
ไม่คิดว่าออกมาแล้วเนี่ยจะมาถูกทำร้ายแบบนี้ยอมรับว่าตอนนี้กลัวมากระแวงมาก
เกิดมาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนวินาทีนั้นเนี่ยผู้ชายคนนี้เล่าให้ฟังนะ
รู้สึกตัวก็คือเท้าเป็นสิบสิบเท้ามารุมอยู่ที่ตัว เนี่ย โชคดีที่มีพลเมืองดีมาห้าม โอ้โห
ส่วนคนที่ถูกรุมกระทืบอะนะคะผู้ชายเสื้อขาวคนนี้เขาบอกว่า
คือเขาพยายามจะช่วยเหลือเพื่อนคนอื่นที่มาด้วยกัน แต่ช่วยไม่ได้เพราะตัวเองก็โดนกระทืบนอนกองอยู่กับพื้นเนี่ย ครับ
หลังจากเกิดเหตุก็สอบถามไปที่เจ้าของร้านนะคะเจ้าของร้านบอกว่าอ๋อกลุ่มเนี้ยเหรอ
มาเที่ยวบ่อยก่อเหตุแบบเนี้ยหลายครั้งแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรก อ๋อเหรอ

เวลานั้นนะครับก็คือกำลังจะกลับบ้านกันก็คือยืนไม่ได้ใส่ใจว่า จะเกิดอะไรขึ้นเนอะก็ยืนก็คือรู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็มีคนกระโดดถีบ แล้วก็ลงไปนอนกองกับพื้นแล้ว
ก็มีเท้าประมาณเยอะมากๆอะครับ ก็คือลุมเตะเข้ามา คือรู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คือมีเลือดอาบเต็มหน้าเลยระแวงนะครับทุกวันนี้เวลามาทำงานหรือว่าไปไหนก็ระแวงกลัวจะเจอแล้วก็แบบ คือไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับคือปกติเราไปเที่ยว ก็คือวันหยุดเราเนาะเราก็อยากได้ความเรา
ทำงานเราก็เครียดแล้วอะแต่พอไปเจอแบบนี้มันก็

อาจจะไม่หมดทุกคนแต่ว่าเป็นบุคคลในส่วนหนึ่งนะครับ

เป็นบุคคลห้ามเข้าในในผับแห่งนี้ครับพี่
ก็น่าจะเป็นช่วงนั้นคือก่อ

กันเยอะแล้วก็แบบโดนจับหรืออารมณ์อะไรผมก็ยังไม่ได้ทราบรายละเอียดในส่วนนั้น

คือแบบไปเที่ยวก็บอกประจำอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

เขาก็แบบทีแรกก็จะแบบ

ถือว่าฟาดเคาะไปเพราะว่าเบนจ๋าไงพี่

จะแบบปล่อยให้แบบคนแบบนี้อยู่แบบ
โดยที่ไม่ทำอะไรกับเขาเลยไม่ได้อะไรอย่างนี้ อ่าใช่

จนมันมีสองคลิปเนี้ยใช่ไหม โอ้โหเนี่ยค่ะ

ใครถูกตัวมันไม่ได้เบียดไม่
ได้อะไรไม่ได้อย่างเงี้ย มันต้องไปเป็นกลุ่มไง

แล้วถ้ามันเบียดกันเองมันจะต่อยกันเองไหมพวกนี้

ทีนี้อาการของคนที่ถูกทำร้ายในคลิป
ในส่วนของน้องผู้หญิงเสื้อสีชมพู

ก่อนหน้านี้ตอนที่ถูกทำร้ายใหม่ใหม่เนี่ย

ตามตัวมีแผลถลอกเต็มไปหมดนะคะแล้วก็คอเคล็ด

เพื่อนอีกคนก็เจ็บตามตัวเต็มไปหมดนะคะ

พนักงานสอบสวนสนห้วยขวางออก
เรียกกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาให้ปากคำแล้ว

ก็ตามขั้นตอนออกหมายเรียกอีกครั้ง
ถ้าไม่มาอีกก็เป็นหมายจับ
ตามกระบวนการขั้นตอนของกฎหมาย

จะบอกว่ามันไม่ได้เป็นอย่างในคลิปที่ทุกคนเห็นนะคะนะครับ
ความจริงแล้วมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้

เราทำไปเพราะเรารู้เท่าไม่ถึงการ